ก็อยากมีบ้านที่มีสวนอยู่หน้าบ้าน

แล้วถ้าเป็นบ้านมือสองล่ะ คุณคิดยังไง

แล้วก็ไม่ไกลเมืองแล้วก็ใกล้ที่ทำงานด้วย
ถ้าต้องเลือกบ้านมือสองจะเลือกกันยังไง
ต้องดูที่มันคุ้มค่าคุ้มราคาครับผม
ดูที่น่าเชื่อถือได้ค่ะ แบบไม่โดนโกง
ดูเรื่องโครงสร้างเป็นหลักอะค่ะ

ก็จะเลือกจากที่อนุมัติไวกู้ได้เร็วอะครับ
การจะซื้อบ้านสักหลังมีเรื่องให้คิดเยอะเลยทีเดียว
ใช่ครับเพราะการจะซื้อบ้านสักหลัง

แต่ละคนมีปัจจัยมีเหตุผลมีความต้องการที่แตกต่างกัน
ยิ่งเป็นบ้านมือสองแล้วเราก็ต้องได้บ้านที่ดีที่สุดใช่ไหมครับ

ไม่ต้องไปเสิร์ชหาจากที่ไหนไม่ต้องไปมูที่ไหนด้วย

จบทุกเรื่องบ้านมือสองที่กสิกรไทย
ที่จะทำให้คุณได้บ้านมือสองแบบแฮปปี้เกินคาด

เพราะเรามีบริการครบทุกขั้นตอน
ตั้งแต่เริ่มหาบ้านจนได้เป็นเจ้าของบ้าน
แต่ก่อนที่ไปดูความคัดคุ้มครบ

เราไปดูความน่าสนใจของบ้านมือสองกันสักนิดไหมครับ

ตลาดบ้านมือสองมีแนวโน้มตัวเลขการเติบโตเพิ่มขึ้น
จากการสนับสนุนด้านนโยบายต่างๆของภาครัฐที่มีไปก่อนหน้านี้
สำหรับใครก็ตามที่กำลังหาบ้านเพื่ออยู่อาศัย
บ้านมือสองจะเป็นตัวเลือกที่จะตอบโจทย์ให้คุณได้มากเช่นกัน

อย่างแรกเลยนะบ้านมือสอง
คุณสามารถเลือกทำเลได้อย่างที่คุณต้องการ
เพราะโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่เกิดขึ้นใหม่

และมูลค่าของที่ดินที่เพิ่มสูงขึ้น
สอง ช่วยคุณเซฟเงินในกระเป๋า
เนื่องจากคุณจะได้ราคาบ้านที่ถูกลง
เพราะราคาอสังหาริมทรัพย์ใหม่

อาจช่วยคุณประหยัดงบไปได้กว่า ยี่สิบ
สาม คุณสามารถตรวจสอบสภาพแวดล้อมรอบบ้านได้
ลดความกังวลเรื่องเพื่อนบ้านไปได้เลยครับ
ทั้งหมดคือเหตุผลดีๆที่ทำให้บ้านมือสองเป็นทางเลือกที่น่าสนใจ

จะเลือกบ้านมือสองต้องที่กสิกรไทย
คำตอบอยู่ที่สามคำจำง่าย
คัด คุ้ม ครบ

ทาวน์เฮาส์คอนโดมิเนียม อาคารพาณิชย์

และคัดบ้านดีสภาพตรงปก

ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างบ้านมือสองจากกสิกรไทย
ซึ่งเป็นบ้านเดี่ยวสภาพดีโครงสร้างแข็งแรง

และอยู่ในทำเลที่เดินทางเชื่อมต่อสู่ใจกลางเมืองได้สะดวกอีกด้วย

ให้วงเงินสินเชื่อสูงถึง

ก็เหลือเงินรีโนเวทบ้านให้บ้านสวยตามต้องการ
ครบ จบง่ายๆในที่เดียว
ได้ทั้งบ้านได้ทั้งสินเชื่อ
เพราะบริการบ้านมือสองจากกสิกรไทย
ดูแลตั้งแต่เลือกหาบ้านจนถึงขั้นตอนการขอสินเชื่อ

กู้ได้นานสูงสุดถึง สามสิบ ปี
และรู้ผลอนุมัติเบื้องต้นภายใน สาม วันทำการ
บ้านมือสองกสิกรไทย มีทรัพย์มือสองให้คุณเข้าไปชม
จะเลือกจากทำเลที่ตั้งแบบที่คุณอยากได้
เลือกจากประเภททรัพย์หรือเลือกจากช่วงราคาที่คุณอยากได้
ทำได้หมดเลยมีทรัพย์ใหม่ทุกวัน

สามารถจองคิวนัดดูสถานที่จริงได้ง่าย
และที่สำคัญจองซื้อบ้านออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หรือสงสัยอยากคุยอยากปรึกษาก่อน

กด ศูนย์สี่ หรือง่ายกว่านั้นนะ ศูนย์สอง กด แปด เจ็ด ตัว แล้วตามด้วย ศูนย์สี่ ครับ

แต่การจะเลือกซื้อบ้านสักหลังไม่ใช่เรื่องง่าย
บ้านมือสองเป็นอีกทางเลือกที่จะตอบโจทย์ความต้องการของคุณ
อยากได้บ้านมือสองแบบคัดคุ้มครบ